ได้ยินว่าเรื่องวุ่นของวัยรุ่นฟันน้ำนม
แต่คราวนี้ค่ะตำรวจมาเจอกับเรื่องวุ่นของวัยรุ่นฟันปลอม

สรุปคือตำรวจหรือสิรานีกันแน่จ๊ะ
ฉันเดินหลงทางมาคุณตำรวจ ฉันไม่น่าแต่งงานกับทหารเลย มีลูกเยอะแยะแล้วมันก็ตายฉันไม่รู้จะทำไง
ใจมากเลยไปเหมาเหล้า
หมดเลยอะ ไปเดี๋ยวพาไป

ไป
ตำรวจ คุณรู้บ้างไหม
ฉันไม่น่าแต่งงานกับทหารเลย

แต่คือเรื่องที่คุณยายเล่าคุณตำรวจ
สรุปเอาจริงคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าตำรวจเป็นซีรานี

เหมือนมาฟังปรึกษาปัญหาชีวิตรักกันนะ

นี่แหละดูสิพาคุณยายไปส่งถึงที่บ้าน
คุณยายก็เดินแกว่งแกว่งไปแล้วก็แบบปรึกษา เหมือนแกงอนอะไรสักอย่างนะ
ผิดหวังจากทหารแล้วมาฟ้องตำรวจ
ใช่ทำไงให้ตำรวจดามหัวใจหรือไงดี
เรื่องนี้ค่ะดูไปก็อมยิ้มไป
เอ็นดูเอ็นดูสงสารก็สงสารนะคะ

อยากฟังชื่อเสียงเรียงนามคุณตำรวจ

คุณตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกตรวจชุมชนดวงมณีตรงสายไหม
เห็นยายนั่งอยู่ริมถนนยายก็พูดจาเสียงดัง
ตำรวจก็เข้าไปสอบถามคุณยายคุณยายเป็นอะไรอะ
เออ
ยายบอกว่ายายเมาหนักมากเลยทีนี้
คุณยายก็ดื้อไงไม่ยอมกลับ
นี่ตอนที่เราวีดีโอคอลคุยกับตำรวจนะทางสิบตำรวจเอกปียะเนี่ย
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังสุดท้ายใช้วาทศิลป์ยังไงไม่รู้
เกลี้ยกล่อมสำเร็จค่ะพาคุณยายไปส่งถึงบ้าน
ถามคุณตำรวจคุณตำรวจบ้านคุณยายอยู่ห่างจากจุดนี้ไกลไหม
เห็นเดินเดินปรับทุกข์กันปรึกษาปัญหาหัวใจ
แล้วยายก็จะถอดรองเท้าใช่ไหมเดินแกว่งแกว่งรองเท้าอยู่เนี่ยไม่ไกล
ไม่ไกลประมาณสักห้าร้อยเมตรคุยกันไปเรื่อย
จริงในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นนะ
แต่ตอนตลอดทางเดินห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะ
คุณยายพร่ำพนาปัญหาชีวิตทั้งหมดเลย
ทำไง๑๐ตำรวจเอกปียะก็ได้แต่ปลอบใจค่ะ

คือถ้าเกิดจะดื่มนั่งอยู่บ้านดื่มเถอะ
อย่ามาแบบริมถนนหนทางเดี๋ยวจะเดือดร้อนตำรวจพาไปส่งที่บ้าน

มันกึ่มกึ่มอะไรอะไรมันก็จะออกจากใจอะ
ตำรวจเอกปียะนะถ้ามาอยู่แถวนี้ระวังมีพี่ชายผมคนหนึ่ง
ชอบคร่ำครวนพรณนาโอ้ยคิดถึงบ้านคิดถึงภรรยา
ก็นี่ไงก่อนที่ตำรวจจะทำหน้าที่น้องชายที่ดี
เขาต้องทำหน้าที่ก่อนปลอบใจพี่ชาย